ของผมไม่ต้องจือก็เบิร์นมากพอแล้ว

ณเดชน์คุกิมิยะโชว์จริตหญิงแบบ inner มาเต็มนะคะ
ตอนนี้เขาเล่นละครสองเรื่องพร้อมกัน
คือนี่เล่รับสลับร่าง
ซึ่งต้องแลกวิญญาณกับน้องยายาอุรัสยานะคะ

เป็นเรื่องของเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์กับหนุ่มนาวิกโยธิน
เขาก็เลยเป็นเจ้าหญิงด้วยและเป็นนาวิกโยธินด้วย

ณเดชน์ค่ะซับซ้อนมากย้อนแย้งเหลือเกิน
คือช่วงนี้ทั้งคู่เขาต้องวิ่งเข้ากองนี้

เล่นเป็นนาวิกทีนึงเป็นทหารทีนึง
มาเป็นแบบว่า สายลับที นึงนะฮะ สลับ ร่าง กันอีกที นึง สาว
ยาย่าก็เป็นสายลับอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเจ้าหญิง
ณเดชน์ก็เลยรวมรวบยอดสองเรื่องมารวมกัน

ใครจะทำได้แล้วน่าเอ็นดูอย่างเขาคะ

ณเดชน์ทำอย่างนี้ ณเดชน์เหมือนนาธานไหม ตาปลือหน้าเชิดเลิศกันสุด
ว้ายเขาก็ไอ้นี่ของเขา
อยากจะฝากถามว่ายายาสอนหรือเปล่า

ณเดชน์เหรอเนี่ยนางสวยนะ
อันนี้สลับร่างกับยาย่าที่เป็นผู้หญิงในเรื่องเล่นลับสลับร่าง

เนอร์ทำอย่างนี้ได้พออินเนอร์มาแล้วมันจะบิลี

น่าดูเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วตัวดีนะ
ทำนานแล้วน่าจะใกล้ปิดกล้องแล้ว